เดี๋ยวพาไปทานขนมฝักบัวอันนี้หลายคนน่าจะรู้จักแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาทานยากมากเลยเขาบอกว่ามันเป็นขนมที่ สืบเชื้อสายมาจากทางพม่า

ใช่ค่ะจะน่าสนใจขนาดไหนไปกินกัน
ไปกันเลยที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
ที่นี่เขามีร้านขนมฝักบัวแล้วก็ขนมไข่หงคือชาวบ้านเนี่ยเขามารอต่อคิวซื้อกันเยอะมากเลย
เจ้าของร้านก็เลยเล่าให้เราฟังบอกว่าขนมนี้เป็นสูตรที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น
ทอดมาจากครอบครัวของคุณพ่อนี่แหละค่ะคุณพ่อเป็นชาวพม่า
ปัจจุบันเนี่ยในอำเภอเชียงคำเนี่ยนะเหลือเพียงที่นี่เท่านั้นนะที่ยังคงทำขนมฝักบัวแบบนี้อยู่นะคะ
คุณดูสิมันนุ่มนะมันดูแบบ เออนะเคี้ยวเข้าไปนะโอ้โหคงจะฟินน่าดูนะคะ ฉีกออกมาแล้วแบบ
มาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำกันบ้างก็คือจะใช้ข้าวเหนียวมาแช่น้ำ
แช่เสร็จก็เอาข้าวเหนียวไปลงเครื่องโม่จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายน้ำตาลอ้อยแล้วก็นำมาทอดเนี่ยค่ะ
เวลาทอดเนี่ยเขาจะวางลงบนกะลามะพร้าว ให้มันมีรูปร่างโค้งมนหน่อย รสชาติมัน
จะหอมกลิ่นน้ำตาลอ้อยอะคุณ แล้วก็หวานหวานมันมันขายราคาชิ้นละสองบาทเท่านั้นเอง จริงๆวันหนึ่งเนี่ยขายได้ สามร้อยถึงห้าร้อย ชิ้นเลยนะคะก็สร้างรายได้วันหนึ่ง หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทครับโอ้

ขนมไข่หงถ้ารวมกันด้วยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพันถึงสองพันบาทเลยนะคะ
ใครอยากอุดหนุนก็ไปกันได้เลยที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ
จังหวัดพยาวเจ้า
พร้อมกับชากาแฟร้อนหน่อยแล้วก็โอ้โห เข้ากันดี

ดูสิคุณกินไม่เกรงใจกันเลยทีเดียวนะคะเด็กชอบ

ใช่เวลาทอดเขาต้องเอาวางบนกะลามันจะได้โค้งใช่ไหม